คือมีชาวบ้านเขาเล่าว่าเขาเจอกับดวงไฟประหลาดในตอนกลางคืน
ลอยไปลอยมาเขามั่นใจว่าน่าจะเป็นผีกระสือ
หรือไม่ก็ผีโพงแน่เลย
นี่แต่ผมซูมดูไง เนี่ยทำไมไฟถึงเป็นแบบนี้ดวงไฟอะไร
แปลกเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะภาพดวงไฟประหลาดเนี่ยค่ะ นั่นน่ะดิ
นายลักษณวงศ์มีตาวงนะคะชาวบ้านโนนคูณตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเขาถ่ายติดไว้

หลังจากที่ไฟดวงที่ว่านี้ ลอยไปก็ลอยมา
ลอยอยู่ชายทุ่งริมสะน้ำ
เมื่อประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
โดยเขาบอกว่าจริงแล้วเขาก็มีความเชื่อนะว่า
ไม่เป็นผีกระสือก็เป็นผีโพงนี่แหละ
เพราะว่าตามความเชื่อที่เล่าต่อกันมา
มักจะเห็นดวงไฟแบบนี้จากผีกระสือบ้างผีโพงบ้าง
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็

แล้วก็พบกับนางสิริวัลขอสงวนนามสกุลนะคะ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านอีกรายหนึ่ง
คุณป้าก็ยืนยันว่าพบเห็นแสงไฟประหลาดนี้
เมื่อช่วงคืนวันที่สิบเอ็ด วันเดียวกันเลย
อ๋อเหรอ วันเดียวกับที่นายลักษณะวงศ์อะ
เจอแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้
ซึ่งคุณป้าสิริวัลก็เล่าว่าในช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งตอนนั้นน่ะ
ตัวเขากำลังออกมาเข้าห้องน้ำ แล้วพอเปิดประตูออกมา ครับ
ถึงกับพังงะเลย เห็นแสงไฟวูบวาบวูบวาบแล้วคุณป้าบอกว่า
แสงไฟวูบวาบเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกับผู้หญิงด้วยนะ
แล้วเป็นผู้หญิงผมยาวผมหยิกยาวอะ
ดวงตามีดวงตาแดงเหลืองด้วย
เห็นอย่างนั้นเลยเหรอน่ากลัวมากคุณ ป้าบอกแบบนั้น ตรงนี้ เลย
จังหวะนั้นเธอรีบปิดประตูบ้านด้วยความตกใจ
แต่ก็ยังอยากดูอยู่แอบส่องดูอยู่ในบ้านหน่อย
ดวงไฟที่ว่าเนี่ยเป็นยังไง
ปรากฏว่าดวงไฟนี้ลอยหายเข้าไปในป่าหลังบ้าน
เลาะลำคลองหายวับไปเลย
คุณป้าบอกว่าส่วนตัวเธอเนี่ยเชื่อว่าที่เธอเห็นน่าจะเป็นกระสือ
จากนั้นผู้สื่อข่าวของเราลงไปเลย
ลงไปพื้นที่แล้วไปดูที่บ้านของนายลักษณะวงก่อน
คนที่ถ่ายภาพติดเอาไว้ได้คนแรกอะนะ
และบริเวณตรงที่ถ่ายเป็นบริเวณที่พบไฟประหลาดด้วย
แล้วก็ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นยอดกอไผ่ที่อยู่ติดกับบ่อน้ำ

แต่ตรงนั้นน่ะไม่มีบ้านคนคุณผู้ชมดูเนี่ย
ตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นภาพช่วงเย็นนะ

ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังเก็บภาพอยู่คุณ

นี่ ตรงนั้นน่ะสุนัขหอนกันระงมเลย นี่

ใช่คุณไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันค่ะ
ปลาอะไรอะ ผมก็คืนหมาขวัญจะวิ่งกันแล้วไม่อยู่

ผมไม่รู้มันภาษามันเป็นภาษาของสุนัข

แต่ผมเห็นแล้วมันก็แปลกดีกับช่วงเวลากลางวันแสก

กลางวันมากเพราะมันโพเพช่วงเย็นแล้ว

แต่มันก็ยังไม่มืดไงใช่ไหมเออพอตกค่ำแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ให้นายลักษณะวงศ์นะคะ
พาไปดูซิเดินไปดูในจุดที่พบเห็นดวงไฟประหลาดที่ถ่ายซิ
เขาก็เล่าว่าก่อนหน้านั้นเคยพบมาแล้วเหมือนกันนะ
ครั้งเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วตอนที่ออกมายืนหน้าบ้าน
และปรากฏว่ายืนอยู่จู่ก็เห็นแสงไฟกลม
สีขาวล้อมรอบด้วยสีเขียวขนาดขนาดใหญ่กว่ากำปั้นประมาณนิดนึง
ลอยผ่านบ่อน้ำตรงนั้นที่เราเห็นภาพกันไป

เขาก็ตั้งสติพอตั้งสติได้
รีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายภาพเก็บไว้ทันทีเลยค่ะ
พร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ

อันนี้เป็นภาพกราฟิกที่เราจำลองขึ้นมานะ

จำลองว่ารักษณะที่เขาเห็นเนี่ยเป็นดวงไฟประหลาด
แล้วก็เขาพยายามส่งเสียงร้องพยายามจะเดินเข้าไปใกล้
เพื่อจะถ่ายภาพให้ชัดขึ้น
แต่ดวงไฟดวงนั้นยิ่งเดินเข้าไปใกล้ยิ่งลอยออกห่างไป
เขาก็วิ่งตามจะไปถ่ายใกล้เท่าที่จะถ่ายได้นี่แหละค่ะ
ก็ถ่ายได้อย่างที่เราเห็นในภาพแล้วมาขยายดูภาพ
ลักษณะเนี่ย ใบหน้าที่ถ่ายมาเนี่ยมีดวงไฟเนี่ยคล้ายกับหน้าสัตว์เหมือนกันนะ
หรือหน้าแมวอะ ว่ากันแบบนี้นะคุณผู้ชม เออเขา
ก็เลยนำไปถามชาวบ้าน ไปถามพระพระที่มีความรู้
ก็ทราบมาว่า อาจจะเป็นว่านผีโพงที่โบราณเนี่ยเขาว่ามีคนเลี้ยงเอาไว้
แล้วก็มักจะออกมาหากินของเน่าเสียในเวลากลางค่ำกลางคืน
รวมไปทั้งภรรยาของเขาก็ตั้งคันแปดเดือน
คือคนโบราณเนี่ยเขาจะเตือนให้ระวังปอบหรือกระสือ
จะมาทำอันตรายคนท้องก็คือจะมาเอาชีวิตแม่ลูกไปอะไรประมาณนี้
เขาก็ถือกันซึ่งนายลักษณะวงเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตอนนี้เขาหาพืชที่มีหนามเอามาไว้รอบบ้าน
มันเป็นความเชื่อเหมือนกันในการป้องกันกระสือ
ตามที่พระท่านแนะนำทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำไป
เพื่อความสบายใจของทั้งตัวเองแล้วก็ภรรยาด้วยนะคะ
และเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจเรื่องดวงไฟประหลาด
ทีมข่าวของเราก็เลยรอพิสูจน์ด้วยการตั้งกล้อง
จนถึงช่วงดึกเลยคุณผู้ชมตั้งทิ้งไว้ปรากฏว่าไม่พบค่ะ
คืนวันที่ตั้งกล้องไว้ไม่พบดวงไฟดังกล่าว
ไม่มีดวงไฟแปลกอะไรเกิดขึ้น

ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

เราไม่ได้มาบอกให้คุณผู้ชมเชื่อนะ
แต่ว่าชาวบ้านแต่ละที่เขามีความเชื่อแตกต่างกัน
เรื่องของการเลี้ยงผีโพงความเชื่อเรื่องของผีกระสือ
จะมาเอาชีวิตคนท้องคนลูกกับแม่อะไรอย่างนี้นะ
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ

เวลาไปฟังเรื่องสยองนี่มันชวนขนหัวลุกแบบนี้นะ
เอาเป็นว่าผมพาเข้าวัดดีกว่า